ส่วนการเมืองช่วงนี้เข้มข้นทุกวันแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกวันเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมเราต้องจับตาดูตลอดเวลานะครับ
ล่าสุดนั้นก็ยังคงคาดเดาไม่ได้ว่าการเมืองไทยจะออกมาหน้าไหน
แต่ดูเหมือนว่าหนูล่าสุดอยากจะเป็นราชศรีซะเองแล้วนะฮะ
ติดตามจากรายงานครับ การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ วันนี้อย่างพรุ่งนี้อีกอย่าง วันก่อนขอเป็นหนูเพื่อช่วยราชสีห์แต่วันนี้อยากเป็นราชสีห์ขึ้นมาบ้างแล้ว
หนูก็เป็นหนูเรื่องค่ำ ผมอีกห้าสิบปีผมก็ชื่อหนู
ผมไม่ใช่ชื่อสิงโตนะครับเป็นหนูหนูที่พร้อมช่วยราชศรี
เที่ยวนี้พรรคภูมิใจไทยหวังว่าจะ น่าจะขยับจากพรรคเล็กๆกลางๆ
เป็นพรรคขนาดใหญ่ การเป็นพรรคขนาดใหญ่เราก็ต้องมีทิศทาง นะครับ

เป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากว่าหนูตัวนี้กำลังคิดการใหญ่
คงเบื่อในการจะเป็นผู้เล่นที่ต้องคอยรับคำสั่งอยากจะเป็นคนคุมเกมบ้างแล้ว
หากมองว่านายอนุทินและพักภูมิใจไทยคิดการใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะคนเป็นนักการเมืองต่างก็ต้องการอำนาจด้วยกันทั้งสิ้น
ใครถือครองอำนาจก็ไม่ต่างจากทานนอสที่ได้อัญมณีทั้งหกเม็ดเอาไว้ครอบครอง
สามารถดีดนิ้วก็ได้สิ่งที่ต้องการ
เพราะต่างรู้กันดีว่าเส้นทางสายนี้ทั้งสะดวกสบาย
ถนนหนทางก็ดีไม่มีหลุมมีบ่อวิ่งไม่มีสะดุด
เชื้อเพลิงก็มีให้เติมตลอดเส้นทาง
จึงไม่แปลกที่เสียหนูจะวาดฝันเช่นนี้
และถ้าป่าเหมาะเคราะห์ดีเทพีแห่งโชคชะตาเข้าข้าง
ก็มีโอกาสจะจัดตั้งรัฐบาลได้เหมือนกัน
ขณะที่ดามรุ่งอย่างพักรวมไทยสร้างชาติ

และชัชวานคงอุดมหรือชัดเต่าปูน
และยังมั่นใจด้วยว่าจะฉกฉวยนักการเมืองจากภักดิ์ต่าง
มาร่วมงานได้อีกไม่น้อย

นำชาติในทิศทางที่มันจะปลอดภัยที่สุด

คนดีมีเยอะในทุกภาคการเมืองต่างคนต่างไป

เพราะฉะนั้นมันก็ชาติมันก็อาจจะ
เดินผิดทางแล้ว
เลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นบทบันทึกบทใหม่
อีกหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
วันนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
หรือว่าจะเป็นการเมืองหน้าเดิมเหมือนแปดปีที่ผ่านมา
หรือว่าจะเกิดเซอร์ไพรส์ทางการเมืองแบบคาดไม่ถึง
ซึ่งทั้งหมดนั้นก็สามารถเป็นไปได้ทั้งสิ้น
สำหรับการเมืองในประเทศไทย
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน